ไปดูที่เรื่องของทางด้านของบิลลี่หรือว่าพรจีมรักจงเจริญ
คุณผู้ชมจำได้ไหมย้อนกลับไปปีห้าเจ็ด
คือเขาเป็นนักทำกิจกรรมกลุ่มชาติภัณฑ์บ้านบางกรอย
แต่ว่าถูกจับไปในข้อหาไปหาน้ำพึ่งในเขตอุทยาน
ก็ถูกจับตัวไปหลังจากนั้นหายตัวไป
ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร
ล่าสุดไปพบเป็นกระโหลกนะฮะไปอยู่ในถัง
ซึ่งถูกทิ้งเอาไว้ในเขื่อนแก่งกระจาน
ตรวจไปตรวจมาเอ๊ะมันไปตรงกับดีเอนเอของคุณแม่ของบิลลี่พอดี
นั่นหมายความว่าคำตอบที่พยายามหากันมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ว่าเขาตายหรือยังสรุปคือเขาตายแล้วเขาตายแล้ว
กลายเป็นศพกลายเป็นกระดูกอยู่ในถังน้ำมัน
ที่ถูกฆ่าอำพลางคดีแบบนี้นะครับคดีนี้เริ่มเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน
บิลลี่หรือว่าพรจีรักจงเจริญเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ
แก่งกระจานควบคุมไปฐานครอบครองของป่าคือเขาไปหาน้ำพึ่งในป่านะฮะ
หลังจากที่วิลลี่ถูกจับกลุ่มตัวไปก็ไม่มีใครได้เห็นเขาอีกเลยหายไปตั้งแต่วันที่ถูกจับกลุ่มตัว
บิลลี่เนี่ยนะเป็นนักปกป้องสิทธิ์ด้านสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชน
ชาวปากากยอนะฮะเขาไปร่วมมือกันกับชาวบ้านคนอื่นแล้วก็นักเคลื่อนไหวนะครับ
เพื่อเตรียมฟ้องกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าถูกกล่าวหาว่าไปวางเพลิงเผาบ้านเรือและทรัพย์สินของชาวบ้านระหว่างปี
ห้าสามถึงห้าสี่ นะครับ ทางด้านของพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดี
ดีเอสไอบอกว่า ชุดปฏิบัติการได้เบาะแสว่าบิลลี่เนี่ยอาจจะถูกฆ่า
ในรัศมีของพื้นที่อุทยานแก่งกระจานก็เลยไปขอความร่วมมือจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนำหุ่นยนต์ระบบโซน่าสแกนไปค้นหาทั้งบนพื้น แล้วก็ใต้น้ำ
กระทั่งไปเจอถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรจมอยู่ใต้น้ำค่ะแล้วก็เอาถังขึ้นมาตรวจสอบโอ้โห
พอเอาขึ้นมาเนี่ยพังงะเลยนะ ไปเจอกระดูกมนุษย์ในถังน้ำมันอันนี้เป็นกระโหลกท้ายทอยของมนุษย์
ตอนแรกยังไม่มั่นใจว่าใช่บิลลี่หรือเปล่า
เขาเอาไปตรวจสอบกับแม่ของบิลลี่ก็คือนางไพร้อจีจงเจริญ
สุดท้ายมันตรงกันนั่นหมายความว่าชิ้นส่วนกระโหลก
จนทำให้สามารถสรุปได้ว่าณตอนนี้บิลลี่เขาถูกฆาตกรรมแล้วก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
หน้าที่ของพนักงานสอบสวนจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมต่อไปครับตรงนี้เราเหมือนกับเราเจอปลายทางแล้วว่าเขาเสียชีวิตแล้วเพราะช่วงแรกเนี่ยมันเหมือนกับเขาถูกเจ้าหน้าที่ที่ผิดผิดฐานหนึ่งห้าเจ็ดเป็นการที่โดยไม่ชอบในการจับกุมปล่อยไม่ชอบอะไรเงี้ยส่วนนั้นปปทดำเนินการไปแต่ครั้ง
นี้เมื่อเราพบชิ้นส่วนของศพแล้วเนี่ยคดีฆาตกรรมมักจะเกิดขึ้นนะแต่ฆาตกรรมด้วยการทรมานไหมอะไรไหมนี้เป็นหลักฐานที่เราจะรวบรวมต่อไป
เพื่อเป็นการตอบคำถามสังคมในเบื้องต้นว่าห้าปีที่ผ่านมา
ลี่หายไปไหน ตอนนี้มั่นใจว่าพฤติการของกลุ่มคนร้ายที่กระทำความผิดนั้นเนี่ย
ข่ายลักษณะเป็นการฆาตกรรมโดยทรมานแล้วก็บังคับบุคคลให้สูญหายไป
ก็จะมีการเร่งรัดสอบสวนรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับกลุ่มองค์กรที่กระทำผิดต่อไป
แน่นอนข้อหาต้องเปลี่ยนจากการที่ตอนแรกยังไม่รู้ว่า
บิลลี่ตายหรือยัง นะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยการดำเนินคดีก็ต้อง ค่ะ
เดิมเนี่ยเขาต้องคดีมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดฐานปฏิบัติหน้าที่
โดยมิชอบก็ต้องเปลี่ยนเป็นคดีฆาตกรรมนะเพราะว่าแน่นอนเขา
ถูกทำให้ตายส่วนเรื่องของการจะทำฆาตกรรมวิธีใดแบบใดทำให้ตาย
ต้องสืบต่อไปเพราะว่ามีกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผย
ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องทำไปตามพยานที่มีนะไม่ว่าผู้กระทำผิดจะเป็นใคร
ก็ต้องถูกดำเนินคดีไม่ละเว้นจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ยังไม่ทราบจะเป็นคนที่ถูกจ้างวานมาหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
แต่ตอนนี้เราทราบแล้วว่าบิลลี่ตายแล้ว แต่ว่าจุดที่ไปพบศพเนี่ยนะคะ
เป็นจุดที่ลักษณะเป็นลักษณะแบบปิดเพราะฉะนั้นคนที่เข้าออกเนี่ย
ต้องเป็นเจ้าหน้าที่แล้วคนที่สามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นได้
ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปก็ได้นะ ค่ะจริงทั้งวันเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
ผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าเมื่อวานนี้พยายามติดต่อทั้งวันเลย
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่บิลลี่หายตัวไปแต่เมื่อวานก็ไม่สามารถติดต่อได้
แล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่ได้เจอหน้าบิลลี่ด้วยค่ะ